อยู่ดีๆสิบล้อเบรกแตกพุ่งแหกทะลุกำแพงพังครับ
ไม่มีเสียงเหรอภาพไม่มีเสียงภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่อีกฝั่งหนึ่งและเหตุการณ์อยู่ฝั่งนู้นฮะแล้วมันถูรูดไปเนี่ยนั่นคือทะลุกำแพงไปเรียบร้อยแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดสามแยกบ้านนาแก่งคอยอยู่หน้าโรงเรียนมาลาสันพิทยาจังหวัดนครนายกครับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้รถที่เขาจอดไฟแดงฝั่งนี้กับฝั่งนั้นเขาก็ติดไฟแดงฮะแต่ ค่ะ ระหว่างเดียวกันรถสิบล้อพุ่งมาจากไหนไม่รู้ตัดหน้ารถที่กำลังติดไฟแดงแล้วเลียบขึ้นฟุตบาท
แต่อีกคนนึงซึ่งไม่อยู่ในวินาทีที่เกิดเหตุ
ซึ่งไม่เห็นภาพในวินาทีที่เกิดเหตุ
แต่คนนี้หนีตายหุดหวิดใครนะฮะ
เนี่ยครู จริยาไหนครูนี่มอเตอร์ไซค์ใครอะ
ใช่มอเตอร์ไซค์ครูเองกู

ครูอยู่ด้านหน้าสุดคือถ้าหันหัวหันมองอย่างนี้

เป็นจุดที่รถสิบล้อคันนี้พุ่งมาพอดีพอดี
ครูจริยาขาวดีอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นครูโรงเรียนบ้านนา
นายกพิทยากรครูจริยาเล่าให้ฟังแบบนี้
จอดติดไฟแดงอยู่เห็นรถอะไรเหลือง
มันมีมันเหมือนเดจาวู มันพุ่งมาจากไหนไม่รู้ ครับ
แล้วยังไงต่อครูก็คิดว่าเขาคงหักหลบ
เขาหักหลบเขาไม่หักหลบกูหักเอง
ทิ้งมอเตอร์ไซค์เลย ครูทิ้งมอเตอร์ไซค์กระโดดหนีตายหวุดหวิด ดีแล้วค่ะครูค่ะ
สละเรือเรียบร้อยครูโดดหนีตายรอดตายปฏิหารฮะ

นี่คือเหตุการณ์ที่เกือบจะเกิดโศกนาฏกรรม

รับรองว่าจะมีคนเจ็บเนี่ยมากกว่า หนึ่งถึงสอง คนอย่างแน่นอน นะฮะ ค่ะ

สาเหตุคือเบรกแตกใช่ไหมคะ เราเตือนกันตลอดนะคะ เบรกแตก
ตรวจสภาพร่างกายตรวจสภาพรถด้วยอย่าลืมนะคะใช่ครับ